ส่วนกรณีที่มีคลิปวีดีโอเผยแพร่ออกมาเป็นคลิปวีดีโอ
ที่เกิดจากการบันทึกของกล้องซึ่งอยู่หน้ารถ
ของคู่กรณีของคนที่อ้างตัวว่าเป็นสารวัตรโจ้นะคะ
วันนี้ค่ะสารวัตรโจ้ซึ่งก่อเหตุใช้ปืนข่มขู่
คู่กรณีที่ขับรถปาดหน้ากันที่บริเวณถนนพระรามสาม
ถูกจับกลุ่มตัวแล้วก็นำมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนแล้วนะคะ
บุคคลที่อ้างว่าเป็นสารวัตรโจ้ยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
บอกว่าไม่พอใจที่ถูกขับรถปาดหน้า
แต่ว่าการที่อ้างว่าเป็นตำรวจนั้นต้องการจะข่มขู่
ไม่ได้มีเจตนาทำให้ตำรวจนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงครับ
ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนนครบานห้าควบคุมตัวนายอุดมทรัพย์ล้อมแก้ว
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนข่มขู่คู่กรณี
ขับรถปาดหน้ากันที่บริเวณย่านพระรามสาม
แล้วก็อ้างตัวว่าตัวเองนั้นเป็นสารวัตรโจ้
จนกลายเป็นข่าวดังในโลกออนไลน์ไปแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในวันนี้ครับ
หลังตำรวจตามจับกลุ่มตัวนายอุดมทรัพย์ได้ที่บ้านหนองคล้า
ตำบลจักราชอำเภอจักราชจังหวัดนครราชศรีมาครับ
คดีนี้ก็มีนายกิติศักดิ์แซ่ว่องคู่กรณีของนายอุดมศักดิ์
นำหลักฐานเป็นภาพบันทึกเหตุการณ์ของกล้องหน้ารถ
เข้าแจ้งความกับตำรวจนครบานบางโพงพาง
บอกว่าถูกรถยนต์ทะเบียนชชททหกศูนย์หกเก้ากรุงเทพมหานคร
ปาดหน้าที่บริเวณถนนรัชดาพิเศษครับ
่งหน้าแยกสาธุประดิษฐ์ก่อนถูกชายขับรถคันดังกล่าวนะครับ
นำอาวุธปืนสั้นแบบลูกโม่ออกไปข่มขู่
พร้อมอ้างตัวบอกว่าตนเองนั้นเป็นตำรวจระดับสารวัตร
ชื่อว่าสารวัตรโจ้ก่อนเดินขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไป
โดยนำรถยนต์ไปจอดทิ้งไว้ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีครับ
อุดมศักดิ์ก็สารภาพว่าวันเกิดเหตุนั้น
ถูกรถยนต์ของนายกิติศักดิ์ปาดหน้าจึงเกิดความโมโห
ขับรถไล่ตามไปปาดคืนก่อนจะลงจากรถ
แล้วก็ใช้ปืนไปข่มขู่ผู้เสียหาย

เนื่องจากต้องการให้กำราบให้คู่กรณีนั้นเกิดความกลัว
และไม่มีการโต้แย้งให้เหตุการณ์บานปลาย
พร้อมยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำให้ตำรวจนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงครับ
กล่าวว่าตำรวจจะดำเนินคดีในข้อหาที่มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
ข่มขืนใจผู้อื่นให้ตกใจกลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต
ความผิดกรณีแอบอ้างเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่หรือไม่นั้นยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนรายละเอียดจากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่งครับ